พี่เอเห็นวันนี้ที่ทางสปกกับคุณวีระเขา พาไปดูพื้นที่

ก็เดี๋ยวถามพี่ทศพลนิดนึงก่อน
กับเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้น
ส่วนตัวเรา เรารู้สึกยังไงบ้างพี่เพราะว่าเรื่องมันก็งวด

ความ ไม่ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวแล้วแต่พี่ทศพลเขา
คือคือรอดูคือคือรอดูตัวรายละเอียดก่อนใช่ไหมครับ จะได้ คือคือ
พรุ่งนี้ใช่ไหมคะหรือว่ายังไง ก็ที่ทนายความเขาจะขอพรุ่งนี้เช้า
แต่ว่าพี่จะให้ลงก่อนเดี๋ยวเอลองถามเขาอีกทีหนึ่งนะคะ พี่เอวันนี้มีเจ้าหน้าที่ก็ลงไปตรวจพื้นที่อีกรอบครับ

ปล่อยเขาไปทำ
ไมอะ อันนี้เป็นสุนัขของเราเองหรือเปล่าหรือว่า พอดีว่าไปตรวจแล้วเจอ ไม่ใช่เขาไปตรวจแล้วเจอ สุนัข ก็ เลยเข้าใจว่ามีการ ปล่อยสุนัขเอาไว้รอเขาเขาปล่อยสุนัขเข้าไปเหรอคะ ไม่ไม่ ไปเจอเขาเขาไปตรวจแล้วเจอ สุนัขอยู่ในอยู่ใน ที่ด้วย
เจ้าหน้าที่หรือเปล่า ไม่ไม่รู้เรื่องค่ะไม่เกี่ยวค่ะจะปล่อยไปทำไม
หรือว่าถือว่าที่เนี้ยก็คือไม่ไม่ได้มีแบบมีสุนัขเฝ้าไว้อะไรยังไงนี้มีไหมปกติมีไหมคะ
มีอะค่ะ คือต้องไปถ่ายรูปสุนัขมาหน่อยอะค่ะ
มันเป็นยังไงไม่เข้าใจเป็นเป็นอะไรเป็นอัลเซเชียนหรือเป็นอะไร
เป็นสุนัขยังไงอะคะ ไม่แน่ใจเขาตั้งชื่อว่าเจมาเพราะว่าที่เขาไปเจอ มาที่เขาติดตาม แต่ว่า ค่ะ
ไม่มีค่ะ ตอนนี้ก็ของหายเยอะก็ไปแจ้งความที่โรงพักไว้แล้วด้วย ค่ะ
ของหายรถยนต์หาย แล้วก็ค่ะ รถยนต์จอดไว้ก็จอดหายไปคันหนึ่งแล้ว เป็นอะไรบ้างครับสงสัยไหมครับว่าจะเป็นการเป็นเพราะคนจะโกรธหรือเปล่า ไม่ทราบค่ะก็

แต่ว่า ก็ไม่ ดูสิ
ก็ก็เริ่มมีทรัพย์สินที่ที่สูญหายไป
แต่ดูสีหน้าคุณปรินาวันนี้
เครียดกับเรื่องวันนี้เยอะไหมคะ?

คือจริงๆอยากจะตอบทุกคำถามนะคะ
แต่ว่าตรงนี้มันเป็น ข้อกฎหมายเยอะนะคะ
เพราะฉะนั้นใครที่พูดอะไรก็ต้องรับผิดชอบ
วันนี้เราเราไม่เราไม่ได้เราไม่ได้เครียดใช่ไหมคะเครียดไหม อ่าดิฉั
แล้วก็ดิฉันพร้อมที่จะสู้คดีนะคะ
ฉะนั้นดิฉันอยากจะมาแถลงข่าวร่วมกับทนายความ
รีบกดรีบกด